ช่วงนี้มาตรวจสอบประเด็นดังในโลกโซเชียล

แหม่มโพดำเขาลงเรื่องราว
เรื่องหนึ่งไว้เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน
แต่กลับกลายเป็นเรื่องของการกระทืบกัน

คือ รถที่ชนกันจริงๆแล้วไม่ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเลย ทำร้ายร่างกายกัน
ไม่รุนแรงฮะแล้วก็ไม่ทำให้ได้รับบาดเจ็บด้วย
แต่ที่ได้รับบาดเจ็บเพราะมีการรุมทำร้ายกัน
แหม่มโพดำนะฮะเอาเรื่องราวตรงนี้มาบอกกล่าวในโลกโซเชียล
เถื่อนขับรถไม่มีใบขับขี่
ตัดหน้าชนกระบะจะหลอกประกันว่าอีกคนเป็นคนขับ
แท็กเหยื่อไม่ยอมเลยถูกกระทืบเละ
แท็กรถคันหลายล้านแต่
สอดอสองสลึงก็บอกแบบนี้ แล้วก็มีภาพเหตุการณ์นะครับ สอดอสองสลึง
ว่าเมื่อวานี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะผู้หญิงขับรถเบ้นมา
และขับรถตัดหน้ารถกระบะของพี่ชายดิฉัน
จากนั้นเกิดการเรียกประกัน
แต่คนขับรถเบนท์จะสลับให้อีกคนนึงมาขับ
เพราะคนขับรถเบนท์ที่เป็นผู้หญิงเขาไม่มีใบขับขี่

แต่พอประกันมาถึงประกันก็มาถามพี่ชายของดิฉัน

พี่ชายของดิฉันก็บอกไปตรงสิว่า
รถเบ้นคันนั้นผู้หญิงขับ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นโกรธโทรเรียกแฟนเข้ามาตืบ
บอกแบบนี้มากันสองคนค่ะ

พี่ชายเราถูกรถชนแต่ไม่เป็นไร
เพราะไม่มีแรงคือไม่รุนแรง
แต่โดนตืบหูฉีกหัวแตกเย็บเจ็ดเข็ม
แล้วก็ปวดหัวมากแต่จับคนทำร้ายไม่ได้
เพราะผู้หญิงเจ้าของเบนท์ทิ้งรถจอดไว้แล้วก็หนีไป

แต่กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
พอเรื่องนี้ถูกโพสต์ออกไปในเพจแหม่มโพดำ
คนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นลงเยอะเลยนะฮะ
รวมถึงทางเพจแหม่มโพดำเอง
เขาก็พยายามหาความจริง
เขาบอกล่าสุดฝั่งเบนส์มาแล้วจ้า
คือมีการไปพูดคุยกับทางของฝั่งคู่กรณีที่ว่า
ขับปาดหน้ากระบะจนชนและยังเรียกพวกมารุมทำร้าย

คือผู้หญิงที่ขับเบนท์เนี่ย

บอกชนกระบะจริงค่ะ

ดิฉันซึ่งเป็นผู้หญิงก็เจ็บหัวนั่งอยู่ในรถกับพี่สาว
ใบขับขี่ไม่มีก็เลยจะเปลี่ยนให้พี่สาวขับ

แต่คือกระบะเขาลงมาสี่คน
มายืนล้อมรถแล้วก็ด่า

ตัวผู้หญิงที่ขับรถเบนท์ไม่กล้าลงจากรถ

แล้วแฟนผู้หญิงขับรถเบนท์ก็มาจริง

แต่กระบะเดินปรีเข้ามา

ทีนี้แหละแฟนคนขับรถเบนท์

กระบะก็ยังกวนเท้าอยู่เขาบอกแบบนี้

แฟนของคนขับรถเบนท์ก็เลยสงเคราะห์ให้ตามภาพ

อยากให้ฟังสองมุม

คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นหมื่นแล้วครับ
ก็เลยต้องตรวจสอบทั้งสองฝ่ายว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่